คุณผู้ชมครับเรื่องราวของการเสพยาบ้าและคุ้มครั่งเกิดขึ้นรายวันแล้วมันก็มีความสูญเสียเกิดขึ้นล่าสุดหลานคลั่งยา
ไปฆ่าอาแท้ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงจนเสียชีวิตแล้วเป็นการฆ่าอาต่อหน้าพ่อแท้ๆของตัวเองด้วย
เหตุการณ์นี้ค่อนข้างจะสะเทือนใจกับธาตุยาบ้าที่ไปเกิดขึ้นที่ จังหวัดแห่งหนึ่ง
คุณผู้ชมมาติดตามพร้อมกันจากรายงานของเราเลยครับ
นี่เป็นนาทีช่วงชุลมุนภายหลังตำรวจจับกลุ่มตัวนายสมชาย

ใช้มีดฆ่าอาตัวเอง

สร้างความโกรธแค้นให้กับชาวบ้าน
ที่พยายามกรูเข้ามารุมประชาธรรม
เพราะรับไม่ได้ที่ฆ่าอาตัวเอง
ย้อนไปดูปฐมบทของเหตุการณ์ร้าย

ตำรวจสนวังทองหลางรุดไปตรวจสอบเหตุฆ่ากัน

ภายในชุมชนหลังสมาคมโรงเรียนไทยญี่ปุ่น
แขวงบางกะปิเขตห้วยขวางกรุงเทพ
ที่นั่นพบร่างนายประสานพิกุลแย้มวัยหกสิบสี่ปี

ถูกฆ่าตายในสภาพนอนหงายอยู่บนที่นอน

ปาดที่ลำคอลึกเป็นแผลชะกัน
ส่วนนายฟุกหนุ่มลูกครึ่งผิวสี

ก่อนควบคุมตัวไปสอบปากคำที่สน.วังทองหลาง
ประสิทธิ์พิกุลแย้มวัยหกสิบสี่ปี

และเป็นพ่อบุญธรรมของฟลุ๊กเล่าว่า
รับนายฟุกมาเลี้ยงดูตั้งแต่เล็กพอโตขึ้น
เป็นวัยรุ่นก็หันมาเสพยาบ้าจนคุ้มคลั่ง
ก่อนเกิดเหตุตนไปเก็บบัวมาจากบ่อ
เพื่อนั่งมัดเตรียมไปขาย
ส่วนน้องชายนอนป่วยอยู่บนเตียง
จู่เห็นลูกชายหยิบมีดออกมา

สุดท้ายก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น
เมื่อลูกชายเดินตรงเข้าไปหาอาพร้อมพูดขึ้นว่า

พอสิ้นคำนั้นก็กระโดดขึ้นคล่อมโดยใช้มีดปาดคอสองครั้ง

ห่วงนั้นคนเป็นพ่อต้องรีบเข้าไปแย่งมีดจากมือลูกชาย
จนทำให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บถูกมีดบาดมือ
กระทั่งชาวบ้านเข้ามาช่วยรุมจับเอาไว้ได้

ก็นึกว่ามันพูดเล่น ฮะมันก็ขึ้นคล่อมปาดคอเลย จากนั้นมันทำไง น้องชายเราเดิน
ไม่ได้ พิการเออติดเตียง
ปาดคอปาดไปกี่ทีพ่อจำ ได้สอง
ทีผมนี่ไงยัง

ตำรวจควบคุมตัวนายฟุกไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
พร้อมแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย
คดีนี้เกิดจากพิษของยาบ้าและภัยของยาเสพติด
ที่ช่วงนี้เกิดขึ้นถี่ยิบติดต่อกัน
นับเป็นอีกเหตุร้ายคลั่งยาฆ่ารายวัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน